ตายแล้วไม่น่าละมันมืด
คุณผู้ชมเห็นดิฉันไหมคะดิฉัน

ติดตามสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวนะคะ
วันนี้วันเทคโนโลยีไทยค่ะที่ดิฉันแต่งตัวแบบนี้
ดิฉันไม่ได้เป็นนักบินอวกาศแต่ว่าดิฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์
ส่วนที่ฉันจะประดิษฐ์อะไรเดี๋ยวดิฉันจะมาบอก

แต่เรื่องที่เราจะต้องตรวจสอบก่อนเลย
ลมหนาวจ้าสวัสดีจ้า
ภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เห็นลักษณะของประเทศไทยเป็นสีขาว
เป็นสีขาวแบบนี้ไม่ได้เป็นเมฆนะคะ
แต่เป็นลักษณะของฟ้าโปร่งค่ะ
เพราะว่าลมหนาวตอนนี้มาถึงแล้วนะคะ
ลมหนาวเขาเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ
จะเห็นว่าเป็นเส้นสีฟ้าแบบนี้
ปกติเราจะเห็นเป็นตัวแอลพาดผ่าน

และลมหนาวที่พาดผ่านลงมาแบบนี้
ประกอบกับร่องฝนที่เขาอ่อนกำลังลง
ลมฝนประจำฤดูที่พัดขึ้นมาจากทะเลอันดามัน
ลดกำลังลงเช่นเดียวกันค่ะ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ภาคเหนือ
อีสานตอนบนสัมผัสอากาศหนาวกันแล้วนะคะ
แต่ว่าภาคใต้ยังคงมีฝนอยู่นะคะ
ตรวจสอบเรื่องของฝนกันหน่อย
ตามช่วงเวลาเลยนะคะช่วงเช้าแบบนี้ค่ะ
นครราชศรีมาชัยภูมิ
และขอนแก่นจะยังคงมีฝนอยู่นะคะ
แต่ว่าเป็นฝนที่ไม่หนักมากนะคะ
หลังจากนั้นช่วงกลางวันค่ะฝนจะลดลง

ไม่ได้หมายความว่าฟ้าค่อนข้างใส
ส่วนช่วงเย็นจนถึงค่ำค่ะ

ตั้งแต่ช่วงจังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปเลยค่ะ
ทีนี้นะคะลักษณะแบบนี้ค่ะ
พอดีฉันพูดถึงอ้าวฝนน้อยลงลมหนาวล่ะ
ลมหนาวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกทีแต่ดูคลื่นสิคะ
คลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงแล้วนะคะช่วงนี้ค่ะ
ดีใจจังเลยใครที่เตรียมตัวไปเที่ยวตามเกาะต่าง

เอาทีนี้พูดถึงเรื่องของลมหนาวนะคะ

สำหรับลมหนาวในประเทศไทยนะคะ
ที่จะเข้ามาช่วงปลายเดือนนี้ค่ะ

เขาบอกว่าคนกรุงเทพจะได้เริ่มสัมผัสอากาศหนาว

ประมาณยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส

เอ๊ะแต่เมื่อวานนี้ดิฉันไถฟีดดูนะคะ
เห็นคนบอกว่าหนาวแล้วหนาวแล้ว

แต่ถ้าหนาวจริงก็คือช่วงเดือนธันวาคม
บอกว่าฝนลดลงแต่หลายพื้นที่บอกว่า
เมื่อวานมันมีฝนที่สุพรรณบุรีฝนตกต่อเนื่องด้วย

นี่แหละเป็นสิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ฝนตกต่อเนื่องหลายวันค่ะที่อำเภอหนองปลือ
วังโหราที่จังหวัดสุพรรณบุรีปริมาณน้ำในอ่างมันเพิ่ม
มากขึ้นค่ะปริมาณน้ำที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขนาดไหน
ล้นสปิลเวย์เลยทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านใน
ตำบลหลุมรังอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีคือมันไหลลงมา
รวมกันนะคะน้ำจุดนี้สูงประมาณหนึ่งเมตร
ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนักที่สุดเลยในรอบยี่สิบปี
แม้แต่อำเภอที่แล้งที่สุดอย่างห้วยกระเจ้าก็ยังน้ำท่วมเลยค่ะ
มาที่นครราชศรีมานะคะกู้ภัยต้องเดินเท้าฝ่ากระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว
หลังจากที่เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมสูงเรือและรถยนต์ก็ผ่านเข้าไปไม่ได้ค่ะ
ทีละตัวทีละตัวในคอกมีแพะทั้งหมดสิบห้าตัวโอ้ยเคราะห์ดีไปโชคดีไปนะคะ
เจ้าหน้าที่อพยพออกมาได้ปลอดภัยทั้งหมดค่ะ
อย่างที่เกริ่นไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของลมหนาวช่วงนี้

เพราะว่าเป็นลักษณะของหนาวควบฝนนั่นเองนะคะ
ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ

ดิฉันเนี่ยคิดค้นเจ้าดาวเทียมสลายพายุขึ้นมาค่ะ
ดิฉันคาดว่ามันจะต้องใช้งานได้แน่เลยนะคะ
และถ้าใช้งานได้ประเทศไทยจะไม่มีน้ำท่วม
เพราะจะไม่มีพายุใดเข้ามาทำร้ายเราได้

ส่งรังสีอมหิตเข้าไป